มาดูหัวอกของเจ้าของรถที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
เจอแก๊งอารวาสเอาสีสเปรย์ไปพ่นใส่รถจนพังเสียหายไปหมดเลยนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยที่โดนไปในสามคันด้วยกันนะฮะ
ก็เป็นรถของชาวบ้านที่จอดไว้ที่ริมถนนมูลเมืองซอยเจ็ด

แถวซอยข้างวัดล่ามช้าง
เขาก็เป็นซอยที่ชาวบ้านแถวนั้นก็เอารถมาจอดกันนะครับ
จะมีรถอยู่สามคันที่เป็นสีบรอนทั้งสามคันเลยนะครับ
ถูกสีสเปรย์ฉีดพ่นรอบตัวถังรถเลย
ทั้งประตูด้านข้างกระโปรงหน้ารถ
บางคันถูกพ่นถึงกระจกหน้ารถด้วย
เจ้าของรถนี่โอ้โหมาเห็นรถลมแทบจับ จริงเนี่ยเลือกเฉพาะรถสีบรอนซ์จริงๆรถก็จอดอยู่เป็นสิบสิบคันนะ
สีอื่นไม่พ่นเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เออ

เจ้าของรถบอกว่าจะจอดรถไว้แถวนี้เป็นประจำตั้งแต่ช่วงเย็น
บางคันก็จอดถึงช่วงค่ำ
คาดว่าผู้ก่อเหตุคงอาศัยช่วงดึกมาพ่นสีสเปรย์รถยนต์

ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องโกรธเครื่องกับใครมาก่อน
เชื่อว่าเป็นพวกมือบอนพวกวัยรุ่นคึกขนองเอาสีสเปรย์มาพ่น
กำลังให้ตำรวจช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อจะมาจับกลุ่มมาดำเนินคดีเชื่อว่าหาตัวไม่ยากนะ
เพราะถ้าจะมองไปที่กลุ่มชาวต่างชาติก่อนหน้านี้ช่วงเดือนก่อน
ก็มีชาวต่างชาติใช้สีสเปรย์ไปพ่นกำแพงเมือง
ช่วงขวงประตูท่าแพรเป็นโบราณสถานได้รับความเสียหาย
ก็ถูกจับกลุ่มไปแล้วภาพจากกล้องวงจรปิด
อ่าก็ ตรวจสอบไว้แล้วก็จับกลุ่มได้นะ
สารก็สั่งปรับอะไรไปเรียบร้อยแล้วแต่คราวนี้มีคนมาก่อเหตุอีกนะครับ
เจ้าของรถคันหนึ่งชื่อว่านายสิโรเวศบุญมาอายุสี่สิบสองปี
บอกว่าคืนวันที่สี่ธันวาคมนำรถมาจอดไว้ริมถนนข้างวัดล่ามช้าง
ก็เป็นแถวแถวบ้าน พอจะออกไปทำธุระด้านนอก
ปรากฏว่ารถถูกพ่นจนเสียหายก็เดินดูรอบบริเวณที่รถถูกพ่นสีสเปรย์ใส่
พบว่ามีรถที่จอดอยู่ข้างเคียงถูกพ่นใส่เหมือนกัน
ผมก็ไปจอดรถตรง ตรงซอยข้างวัดล่ามช้าง แล้วก็จอดทิ้งไว้ทั้งคืน
พ่นอยู่ตรงกระจกด้านหน้าครับ

บริเวณนั้นตอนแรกผมคิดว่าของผมโดนคันเดียว

ก็คือเฉพาะกระจกหน้าเหมือนกันเลย

อยากจะฝากถึงวัยรุ่นกลุ่มคึกขนองนี้ยังไงครับ
ก็อย่าทำเลยครับคนอื่นเดือดร้อนครับ
เวลาจะไปธุระมันก็เวลารีบเนี่ยมันก็เดือดร้อนเนอะเหนื่อย

นี่ถ้าไม่มีประกันเอาไว้นี่เรียบร้อยเลยนะ โอ้ โห โอ้ยแย่เลย นะ
นี่ต้องทำสีใหม่อะ พันตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่ากำลังให้ตำรวจชุดสืบสวน
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในรอบที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับ เบื้องต้นคาดว่าคงเป็นฝีมือของวัยรุ่นที่คึกคะนองมาก่อเหตุในการในครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี